เรามาที่ เชียงใหม่นะฮะ เชียง กลับมาสู่โลกกันดีกว่าเชียงใหม่มีคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินถ้าสมมติคุณไปเชียงใหม่แล้วบอกว่าโอเคแหละเหยียบที่ต้องเอาไฟไปลนเอาเท้าไปลนไฟแล้วเหยียบหายมันก็เป็นอย่างหนึ่งแต่นี่ไม่ใช่ฮะเป็นอดีต เศรษฐีเชียงใหม่ เปิดบ้ไปสู่โลก กลับมากลับมาสู่โลกเนี่ยเนี่ยนี่คนละเจ้านะานริมน้ำปิงเนี่ยแล้ว
จะเป็นขอทานนะเขาบอกทั้งอุทิศเนี่ยทั้งชีวิตเขาอุทิศจนกว่าเขาจะหมด
แรง คือผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้ไปติดตามชีวิตของอดีตเศรษฐี
ใจบุญท่านหนึ่งที่ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างอุทิศชีวิตเปิดบ้านของตัวเอง
เนี่ยเป็นบ้านเป็นบ้านริมน้ำปิงนะฮะซึ่งเป็นบ้านริมน้ำปิง
เนี่ยบริการนวดฟรีให้คนทุกระดับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ปีหนูเกิดอะพี่ จนถึงปัจจุบันนี้สามสิบเจ็ดปี
โดยผู้ที่มานวดอย่างที่บอกกันว่ามีตั้งแต่รัฐมนตรี
ฐีนะฮะบางคนรัฐมนตรีก็มาหลายท่านอยู่ไม่ใช่ท่านสองท่านนะ
หลายท่านอยู่รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย
ใช้คำว่าหลักแสนพี่หลักแสนที่ผ่านมือเขา
จนชาวเชียงใหม่เรียกว่า หมอนวดมือเทวดา ฮะ แสนคนนะ
ซึ่งบ้านริมแม่น้ำปิงอยู่ที่ตำบลดอนแก้ว
อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณลุงที่เราเห็นเนี่ย
คุณวิสิตพิชิตปัจจาอายุของท่านเนี่ยเจ็ดสิบห้าปี
ชาวบ้านเรียกได้ว่าเป็นหมอนวดเทวดา ดีมาก
ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยจะมีคนมารอนวดกว่าหนึ่งร้อยคน
ซึ่งเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็เคยมีนักข่าวไปทำข่าวเขา
ดูเจ็ดสิบห้าดู ดูสิยังฟิตอยู่เลยอะ ยังดูสิ เออ
ซึ่งคุณวิสิตเนี่ยมีรูปร่างใหญ่แล้วก็แบบว่า
เรียกได้ว่าเมื่อก่อนเป็นเศรษฐีแหละนักข่าวไปสัมภาษณ์เขาเรื่องนวดเนี่ย
ก็ใส่ ใส่เครื่องประดับแพงเต็มตัวเลยรับนวดกับทุกคน
ไม่เคยคิดค่าบริการแล้วก็เป็นที่ฮือฮามากในยุคนั้น
ร่างกายทุกอย่างเขาแข็งแรงเหมือนเดิม
ซึ่งเขาเริ่มนวดฟรีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ในช่วงนั้นฐานะมีอันจะกินจากการประสบความสำเร็จในอาชีพค้าขาย

จนอยู่มาวันหนึ่งเขานั่งสมาธิ
เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยคือเขานั่งสมาธิเจ็ดวัน
ปรากฏว่าช่วงวันที่สามรู้สึกเหมือนว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ย
ช็อตเข้ามาในตัวเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นโวลต์เลย
พอวันที่เจ็ด ก็ปรากฏว่าไปเห็นคนเดินไม่ได้
จึงเอามือเนี่ยไปตบที่ขาสองครั้งป๊อก
ปรากฏว่าอะไรพี่รู้ไหม คนที่เดินไม่ได้เดินได้
เฮ้ยเป็นกระแสไฟฟ้าที่อยู่ในตัวเขาเหรอ
เขาบอกกระแสไฟฟ้ามาจากไหนก็ไม่รู้ปรากฏคนเดินได้
หลังจากนั้น ชาวบ้านก็เลยบอกเฮ้ยเหมือนเป็นที่พูดกันอะ
เขาไปจับตรงไหนก็หายเจ็บตรงนั้น

เปลี่ยนแล้วก็คิดแต่ว่าเออเราก็มีมาเยอะแล้ว
ก็เลยคิดในใจว่าจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
จึงเลิกค้าขายเลิกธุรกิจทุกอย่าง
จากนั้นไม่ทำอะไรเลยเปิดบ้านนวดฟรีพี่
ซึ่งคนที่มาเนี่ยก็ปากต่อ ปากจนวันหนึ่งเนี่ยต้องรวย อยู่แล้วมั้ง
มีคนเข้ามาต่อแถวนวดทุกวันนี้นะ

ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเศรษฐีชาวบ้านยากเขียนยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
จะต้องมาเข้าเดือนพฤศจิกายน
พฤศจิกายนนี้ที่เลือกตั้งประธานาธิบดี
เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะรวยคุณจะจนคุณจะเป็นโกดัง
ห้ามแซงคิว แล้วก็ที่เขาคนที่จะแซงคิวได้ก็ต้องมีแม่ชีต้องแซงคิวได้

นั้นไม่ว่าจะเป็นยาจกขอทานเลยทุกคนจะต้องอยู่ในคิวหมด
อาการปวดเมื่อยก็จะหายเจ็บตรงไหนแก้ตรงนั้น
คนเป็นอมพลึกอมภาษณ์มาเยอะมาก
เขาบอกว่าบุญกุศลเขาเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าขอให้เจ้ากรรมนายเวรเขา

ก็เดี๋ยวทางรายการมูไนท์ถ้าสมมุติใครอยู่แถวเชียงใหม่
เราอยากจะไปเยี่ยมคุณฮะถึงที่จังหวัดเชียงใหม่เลยถ้ามีโอกาส
มูไนท์จะยกกองไปที่เชียงใหม่เลยแล้วกันนะฮะนะ

มีเรามีผู้สื่อข่าวข่าวใส่ไข่อยู่ที่เชียงใหม่ให้ไปดู มีอยู่นะฮะตอนนี้